หวัดเลยกันบ้างโอ้โหผู้หญิงคนหนึ่งก็ขับรถกระบะ
ชนดะชนซ้ำชนซ้อนเหตุมันเกิดจากอะไรไปดูกันหน่อยครับ
เนี่ยก่อนจะมาเกิดเหตุตรงนี้ไปชนคันอื่นมาด้วยนะ
ทำไมอะ ไม่แน่ใจว่าพยายามจะหลบหนีหรือเปล่า
อันนี้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมแต่พุ่งมาชนแบบนี้คนที่เขาสัญจรโดยถูกกฎหมาย
ค่ะ ไม่มีทางเลี่ยงไม่มีทางหนีได้เลยนะ
โอ้โหชนเข้าไปเต็มเต็มฮะภาพจากกล้องวงจรปิดฮะบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้
รถกระบะสีบรอนขับมาด้วยความเร็วฝ่าไฟแดงพุ่งไปชนกับรถกระบะอีกคันรวมไปถึงรถเก๋งอีกคันด้วยเนี่ย
อย่างน้อยก็ซัดไปสองคันนะตรงเนี้ย โอ้โห บริเวณตรงนี้นะเขาเป็นสามแยกหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจสภ.เมืองเลยพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบกับรถกระบะทะเบียนบใบไม้ททหารสองเจ็ดสองเจ็ดเลยคันก่อเหตุนั่นแหละ
ข้างในฮะคนขับเป็นผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบปี
บริเวณตรงนี้ก็มีรถเก๋งคันสีขาวแล้วก็มอไซค์ที่ถูกรถกระบะคันดังกล่าวพุ่งชนมาก่อนหน้านี้ด้วย

ถามเจ้าของรถเก๋งหนึ่งในผู้เสียหาย
คุณกัญจนพรทองยาโยอายุยี่สิบแปดปี
คนนี้เป็นเจ้าของรถคันสีขาวที่โดนชนคนแรกเลย

เธอบอกว่าเธอขับรถมาถึงวงเวียนน้ำผู้
และจะมุ่งหน้าไปยังแยกไฟแดง
แล้วถูกรถกระบะคันก่อเหตุพุ่งชนท้ายก่อน

แล้วสุดท้ายเหมือนกับว่ารถกระบะคันนั้นจะขับหนี
ด้วยความที่ว่าคงจะขับไปเร็วแล้วมั้ง
ทีนี้ไปชนมอไซค์ที่อยู่ข้างหน้า

แล้วไปหยุดไอ้ตรงสามแยกไฟแดงที่ให้ดูคลิปก่อนหน้านี้นั่นไง
สุดท้ายไปหยุดอยู่ตรงนี้แล้วชนไปอีกกระบะ

เอาไปฟังเสียงของผู้เสียหายคันแรก
เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังหน่อยฮะ จะเข้าวงเวียนน้ำพุแล้วเหมือนเขาจะจอดซ้ายอยู่แล้วเขาชิดซ้ายเราก็เลยแซงขึ้นมาแซงขึ้นมาเพื่อเข้าวงเวียนเราเข้าปุ๊บเขาก็เบียดเราเลยเขาก็ตบเราเลยอ่าแล้วเขาก็ตบท้ายรถเราเลยแล้วเราก็บอกให้เขาจอดเขาก็แซงซ้ายขึ้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเร่ง แซงไปเลย เร่งความเร็วขึ้นไป
มาชนเด็กตรงแยกถนนชุมสายเนาะ แล้วก็มาชนตรงจุดแยกอาชีวะเป็นจุดสุดท้าย ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมฟังจากผู้เสียหายท่านแรกที่โดนชนท้ายก่อนเนี่ย

เพราะเท่าที่ดูเดี๋ยวจะได้ดูภาพขอดูอีกทีแล้วกัน
ภาพของรถเก่งคันสีขาวที่ได้ว่าโดนชนท้ายน่ะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าภาพของการโดนชนนั่นน่ะ
ความเสียหายของเก่งคันแรกกับเหตุแรกที่เกิดขึ้น

ถ้าดูใช่ไหมมีสะกิดกันเรียกประกันมาคุยมันจบแล้ว

แต่กลายเป็นว่ารถกระบะคันก่อเหตุไม่หยุดอะ
ไปต่อแล้วก็เนี่ยไปสร้างความเสียหายอีกเพียบเลย

จริงน้องใบตองคุณชิสาเพราะมีผู้บาดเจ็บสี่คนนะ
ในเหตุการณ์นี้เนี่ยแล้วทรัพย์สินอีกอะ

โอ้โหกลายเป็นว่ามันไม่ได้จบแค่เหตุแรกแล้วไง

ถ้าเรื่องของอุบัติเหตุไม่ว่าจะหนักเบาอะไรยังไง

ไม่ว่าคุณจะผิดจะถูกใจเย็น

ถ้ามีประกันดีเลยรีบโทรตาม

เป็นคนกลางในการไก่เกลีย